เอาละครับทุกผู้ชมครับเราเริ่มต้นวันนี้นะครับ
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันก่อนนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วฮะสำหรับชีวิตแรงงานนะครับ
นี่เป็นภาพตอนช่วงที่เจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ
คนงานหญิงวัยสี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
คือนั่งผูกเหล็กเส้นอยู่ในลานเทคอนกรีตอะที่ทำงานอยู่อะก่อนถูกเสาคอนกรีตที่วางซ้อน
อยู่หลายอัน ไหลลงมาทับร่างฮะ บาดเจ็บสาหัส แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
ผู้ที่ บาดเจ็บสาหัสแล้วเจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
คือนางสุธินใจศรีอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวศรีสะเกดนะครับ
ถูกเสาคอนกรีตทับ ในจุดเกิดเหตุเนี่ยคือที่โรงงานผลิตเสาเข็ม
ในพื้นที่ตะบนห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับ

ญาติของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุนางสุธินนั่งผูกเหล็ก
ปรากฏว่ามีเสาปูนคอนกรีตที่วางซ้อนกันอยู่
แต่ว่าไม่มีอะไรกั้นเอาไว้นะฮะ
คาดว่ามันจะรับน้ำหนักกันไม่ไหวเนี่ยแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เสาปูนมันก็ไหลลื่นลงมาแล้วก็ทับนางสุธิน
คนงานที่อยู่แถวนั้นก็พยายามไปช่วยกันนะฮะแต่มันยกไม่ไหวหรอกนะ
ก็ต้องไปเอาเครนมาเอาเครนมายกเสาปูนคอนกรีตออกไป
แต่นางสุธินก็ถูกทับจนอาการเนี่ยสาหัสแล้ว
ถูกทับอยู่สิบห้านาที ใช่ ค่ะมันนานแล้วหนักมาก
ยายครับ ญาตินะ ญาติญาติ อืมเอาล่ะ ยายเอายายยายเอา ยายเอายายเอา นี่อันนี้หลานนะ
เป็นหลานนะ น้องพี่ลูกน้องจ้ะ ลูกพี่ลูกน้อง

เต็มไปด้วยอุปกรณ์ก่อสร้างมันหนักทั้งนั้นนะครับ
ตำรวจสพสเม็ดบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปสอบสวนหาสาเหตุ
อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
หรือว่ามีความบกพร่องผิดพลาดเกิดขึ้นตรงไหนนะครับ
ส่วนศพของนางสุธินญาติก็นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วนะครับ